มาดูการจับกลุ่มผู้ที่เล่นพนันกันบ้างนะคะตำรวจภูธรกาญจนบุรีค่ะ
สามารถจับกลุ่มนักพนันทั้งชายและหญิงนะคะรวมมากกว่า ห้าสิบ คน
พร้อมของกลางเป็นอุปกรณ์ที่เล่นการพนันหลายรายการค่ะ นักพนันชายหญิงอายุระหว่าง ยี่สิบ ปี
เกือบ แปดสิบ ปี จนถึงเกือบ แปดสิบ ปีนะคะ ถูกควบคุมตัวไปสอบสวนและแจ้งข้อหาที่สถานีตำรวจภูธรท่ามะกา
จังหวัดกาญจนบุรี หลังจับได้พร้อมอุปกรณ์การเล่นไพ่ป๊อกเด้งและไพ่เสียบในพื้นที่ตำบลท่ามะกาค่ะ
ก่อนหน้านี้พลตำรวจตรีสุรนิตพรหมบุตร ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี
มีคำสั่งให้พันตำรวจเอกจรินวัฒนไพศาลค่ะซึ่งเป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี
เป็นหัวหน้าชุดปราบปรามสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดในพื้นที่ ต่อมาได้รับรายงานในอำเภอท่ามะกานะคะ
มีการลักลอบเล่นการพนัน จึงได้สนที่กำลังเกือบ สามสิบ นายค่ะ เข้าปิดล้อมบ้านไม่มีเลขที่
อยู่ในพื้นที่หมู่ที่สองตำบลท่ามะกาอำเภอท่ามะกาพบนักพนันกำลังเล่นไพ่ป๊อกเด้งและไพ่เสียบ
ซึ่งแบ่งเป็นสองวงนะคะ วงแรกมีนายสวิงมนตรีเป็นเจ้ามือ
ถูกจับได้พร้อมไพ่หนึ่งสำรับเงินสดแผ่นป้ายบอกแต้ม
ป้ายตัดไพ่และโต๊ะบอกตำแหน่งส่วนอีกหนึ่งวงค่ะ
มีนายอนุรุษเรืองงามเป็นเจ้ามือเจ้าหน้าที่ยึดของกลางได้
เป็นไพ่หนึ่งสำรับไม้เขียสมุดจดสถิติและของกลางอีกหลายรายการ
รวมผู้ต้องหาทั้งหมด ห้าสิบหก คนค่ะ แต่ว่ามีบางส่วนหลบหนีไปได้นะคะ
โดยระหว่างการควบคุมตัวผู้ต้องหาไปสอบสวนที่โรงพัก
มีบรรดาญาติก็นำเสบียงไปส่งให้เซียนพนันไม่ขาดสายค่ะ